ไม่รู้ไปเอา ไปโดนว่ะวันหลังโดนเลย โดน เบียร์มาให้ไปที่เดียวใส่ไม่หมด ก็มันไม่มีแล้วอะ แต่มันก็ยัง
ดีละดีละ ถอยนะถอยนะ โอ้ยเอาเอา ไปดึงไปดึงไปดึงไปดึงไป จับจับกลางด้วยจับกลางด้วย มามาจับ
หรือไม่เปลี่ยน จับเอาไว้
มันโดนตรงไหนอะ โอ้โห ห้า ไม่ไม่น่าโดนแล้วล่ะ

ตร โอ้ยยาวมากกี่เมตรอะ อันนี้ยังไม่ยืดเลย
แล้วทำไงอะ กระสอบก็เอาไม่อยู่แล้วทำไง
ตัวลงไอ้นั่นน่ะลงนั้นใหญ่สุดแล้ว
ล็อกเก็ตอะ ไม่รู้ว่าผมเจอก็ตัวนี้ถือว่าใหญ่อะ ใหญ่ที่สุดแล้ว ไม่เคยเห็น มีสองตัว มีสองตัว อีกตัวนึงคนงานเห็นสองตัวนะ ก็บอกสองใบใช่ไหมใส่ แล้วนะ อ้าปากแล้วนะ แม่ เมื่อกี้หนูไม่เห็นได้ตอนปัดอะ อย่าอ้าปากกัน
เข้ารู ยุงก็สิครับไอ้จับไม่เท่าไหร่ยุงก็ดิ นอนนะ
งูเหลือมครับงูเหลือม โอ้โห
ถ่ายรูปเนี่ย เอาพอแล้วถ่ายรูปหน่อย เออไม่ต้องกลัวสลัดอยู่เนี่ย ใหญ่ที่สุดในร้าน
วิ่งก่อนเว้ย โอ้ย
ไม่ทางทางนี้เขาเก่งอยู่แล้ว โอ้โห เข้าไม่ได้ โอ้โห มันเล็ก
เดี๋ยวกลัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนของ ของพี่ด้วง เอาอย่างนี้นะ เพราะยุงมันเยอะผมปล่อยหัวก่อนแล้วกัน เอาหัวเข้าไหม เข้าก่อนเอาเข้านี้เข้าก่อนค่อยล่นเอาเอา จริง

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว โอ้โห

แม่งโคตรใหญ่เลยอะ ดังแล้ว ยอดแล้ว

หลุดนะเนี่ย เอา พี่เอก ยักษ์จับหัว ไว้ ได้
เชื่อดิ อะแล้วแต่พี่เอกนะ ไปนะ
เอาเอา เอาเชือกมารัดนะอย่าปล่อยอย่าปล่อย
ไปเยอะ ปล่อยปล่อย ได้ มานี่มานี่ไม่ เข้า

พี่เอก พี่เอกก็เทพเหมือนกันว่ะ เอาเชือกเชือกเชือกมารัด อุ้ม มาไงเราอะ อุ้ม เอาอุ้มตูด เดี๋ยวอุ้มไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งปากยังไม่ผูกเลย